แต่อยากให้ดูโดยเฉพาะบ้านไหนมีผู้ป่วยติดเตียง

แม้ว่าภาพเนี่ยมันอาจจะสยดสยองไปหน่อย
คือพยาบาลนะครับของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะฮะ

คนไข้รายนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ต้องให้อาหารทางสายยางทางจมูกครับนะฮะ
คือคนให้อาหารสายยางทางจมูกเนี่ยบางทีเนี่ย
ปากเขาหุบไม่มิด นะฮะ ค่ะ
ครอบครัวนี้ไปเจอหนอนในป่าคนไข้ครับ
ก็เลยพามาโรงพยาบาลปรากฏว่าแมลงวันมันบินเข้าไปแล้ว

แล้วจากนั้นมันพอมันโตเป็นนอนปั๊บมันกินเนื้อเยื่อที่ข้างกระพุงแก้มนั่นแหละ
เศษอาหารบ้างนะฮะจากสายยางสายอาหาร
พยาบาลโพสต์คลิปบอกได้ว่าเจตนาที่ลงเนี่ย
ให้คนดูไว้โอ้โหเห็นหนอนแล้ว

นะฮะสำหรับคนที่ต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียง
เรื่องความสะอาดในช่องปากพงจมูกเป็นเรื่องที่สำคัญ

ไม่ได้มีแค่ความสยดสยองจากหนอนในปากเท่านั้นครับ
ค่ะ ต้องดูแล